สมเด็จช่วงไพ่ใบสุดท้ายจากพระธรรมชโย
คาดหวังให้เจรจาเกลี้ยกล่อมยอมมอบตัว
นายกวันจะมีม็อบชนม็อบ
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบเก้านาฬิกา